คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญในการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
คือที่บริเวณท้องสนามหลวงครับตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ
ประชาชนเดินทางไปจับจองพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวง
ไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ บรรยากาศณตอนนี้จะเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
โคมเทียนที่ดิฉันถืออยู่นี้นะคะเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคน
ซึ่งจะเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้จะได้รับแจกคนละหนึ่งอันค่ะ
เพราะถือเป็นหนึ่งไฮไลท์ของกิจกรรมสำคัญในค่ำคืนนี้ ภายใต้ชื่อแสงเทียนแห่งสยาม
สวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
โดยประชาชนจะร่วมกันจุดแสงเทียนแห่งสยามในเวลาเที่ยงคืน เก้า นาทีค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบรรยากาศสดๆที่ท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้ค่ะ
ก็จะเห็นนะคะว่ามีประชาชนมาจับจองพื้นที่จนเต็มบริเวณตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
เพื่อที่จะร่วมสวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ซึ่งประชาชนบางส่วนค่ะก็เดินทางมากับเพื่อนนะคะบางส่วนเดินทางมาเป็นครอบครัวค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองนะคะก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้ไปฟังเสียงค่ะ
ปิดปีใหม่เนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเทศกาลที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเนี่ยมันโอกาสที่เราจะเที่ยวมันมีเยอะแต่การเริ่มต้นของแต่ละปีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรา
ถ้าเราเริ่มต้นด้วยด้วยจิตสงบแล้วก็อยากจะเผื่อแผ่ถึงคนรอบข้างเรา
คนหลายคนที่เรารักมันก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับส่งบารมีให้คุ้มครองเขาเหล่านั้นที่เรารักเนี่ย
ให้มีความสุขด้วยตัวเราก็มีความสุขด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่ท้องสนามหลวงจะเริ่มขึ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
โดยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ต่อเนื่องไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ประชาชนก็จะร่วมถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนจะสงบนิ่งแสดงความอาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีค่ะ
โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานนะคะ
จากนั้นในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ก็จะร่วมกันสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าด้วยบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยอิติปิโสภควานะคะ
ซึ่งจะเป็นบทสวดมนต์ให้แก่ประเทศชาติ พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ประชาชน และผู้มาร่วมงาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
และในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ประธานในพิธีจะลั่นฆ้องชัยเก้าครั้ง
ประชาชนร่วมสวดมนต์ข้ามปีบทชยันโต
ร่วมกันร้องเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่
และเพลงสรรเสริญพระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ
บดินทรเทพยาวรางกูล
ก่อนจะร่วมจุดเทียนแสงเทียนแห่งสยาม
ในเวลาเที่ยงคืนเก้านาทีค่ะ
และสำหรับประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้ว
ยังไม่ตัดสินใจว่าคืนนี้จะไปข้ามปีที่ไหนนะคะ
สามารถเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ได้
เพื่อที่จะสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศล
เพราะจะเริ่มกิจกรรมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที

แต่ถ้าจะเดินทางมาขอให้เดินทางมาโดยรถสาธารณะค่ะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี

ครับขอบคุณคุณระพีพันธ์ด้วยนะครับ